คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของการหนีเที่ยวกันบ้างดีกว่า
มีอยู่สัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรา
แล้วมันชอบหนีเที่ยวจริงนะก็คือแมว

จะให้ดูนะครับว่าเวลามันแอบหนีเที่ยวมันทำยังไงฮะ

ผมจะบอกให้ว่าแมว แมวมันเก่ง

เคลียร์ประตูแล้วก็เปิดออกไป

จะบ้าแล้วก็เห็นกันอยู่ถ่ายคลิปเอาไว้อยู่นี่ไง

เนี่ยนะคือมันเรียนรู้นะว่าเวลามนุษย์เนี่ย

ขากลับเหรอนอนหน้าบ้าน

ได้อย่างเดียวแมวมักจะออกได้แต่เข้าไม่ได้ ใช่
โอ้โหมันร้ายกาดจริงนี่นะคือวิธีการเข้าออกของแมวยิ่งบ้านไหนมีประตูเลื่อนจะรู้ดี

นี่ถ้าล็อกกุญแจนี่เดินหากุญแจเองได้นะ
ไขกุญแจเองได้ไม่ใช่แมวแล้วครับ อันนั้นแมวขโมยครับ ค่ะอ๋อเหรอ
แต่จะเล่าให้ฟังว่าบางทีแมวเนี่ยนะถ้าไม่ให้มันออกไปข้างนอกมันจะมีอาการ

มันจะหงอยอย่างนี้อันนี้แมวผม
คือผมไม่ให้มันออกไปเที่ยว อาการมันอย่างนี้เลย
เนี่ยนอนเศร้าไม่รู้คิดถึงอะไร
เนี่ยตามันก็ยังลืมยังไม่ยังไม่หลับนะ
ดูเหม่อเนอะตาลอยนะ
เหม่อลอยอาการแมวซึมเศร้าจะเป็นอย่างนี้ฮะ

ของอะค่ะดูแลยังไงให้เป็นอย่างนี้
ดูแลยังไงให้น้องทำหน้าตาแบบนี้

อ๋ออย่าไปดุมันเยอะ นะคิดถึงตัวเอง จริง